ควายแสนรู้ที่พยาวเขาบอกว่าเลี้ยงยังไง
ให้เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวเลยครับ

ทีมข่าวของเราไปเจอกับชาวบ้านที่เขาเลี้ยงควายไทยแสนรู้
เพศเมียนะวัยสองเดือนดูมันนอน
เอาหัวหนุน ตัก คน แบบนี้เลยน้อนชื่ออะไรอะบอกมาน้อนชื่อหน้าบุญ หนุน ตักอะค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องน่าบุญน่ารักเนาะ
หน้าบุญนะ ความ ดูดิดูดิ
อย่างนี้ชีวิตน้องน่าสงสารนะเป็นควายกำพราฮะ
ชีวิตมันนะมันคลอดนะมันเกิดออกมานะได้เพียงแค่วันเดียว
แม่มันตายนะ จม น้ำเสีย ชีวิตด้วยซื้อหื้อตัว แล้ว ก็ไปหา
ภรรยาของพี่คนนี้เขาเลยตั้งใจเลี้ยงมันซะ
ทำไงดีแม่มันไม่อยู่แล้วเนาะ เอามันมานอนอย่างเงี้ย คุณดูนอน
โอ้โห แล้วหน้าบุญอะแปลก
ยังไง มันไม่กินยงกินหญ้าอะไรหรอกนะ นม นมอะไร กินนมอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย
ผงเด็กทารกเขามาชง

นี่ไงขวดนม ก็แก๊กใส่ขวดนมมันเดินตามแล้วนะ

เคยเอาย่าเอาฟางมาให้มันกินมันก็ไม่กิน

โอ้โห เหมือนเหมือนแมวเด็กอะเขากินแต่นมไงอาหาร กิน เออ เป็นไปได้
ดูเลยมันเหมือนหมาเหมือนแมวเรียกเรียกมันก็มาหน้าบูเน่ย

เออน่ารักให้ดูกันแบบนี้นะครับ